ไปดูที่อุดรธานีนี่ก็ความเชื่อเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
คือชาวบ้านบอกว่าเฮ้ยหรือจะเป็นผีปอบคืนชีพ
มาเอาชีวิตคนในหมู่บ้านตอนนี้ตายไปแล้ว
ห้ารายโดยที่ไม่ทราบสาเหตุนะคะ
แต่ทีนี้เราลงพื้นที่ไปถามพระ

ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าไม่น่าจะมีเรื่องปอบนะคะ

เคยดูหนังมันหยิบอย่างนี้เหรอ นั่นแหละค่ะ

แล้วก็เอามาโพสต์มีการตั้งข้อสังเกตว่า
รูปใบหน้าเนี่ยเหมือนผี

เชื่อว่าผีที่ว่าเนี่ยคือผีปลอบผีปอบนะคะ
ตรงนี้คือที่บ้านสงวยตำบลหนองหลักอำเภอชัยวานจังหวัดอุดรธานีนะคะ

ก็มีการนำว่านไฟผ้ายันหนามพุษาหนามต้นหมาก
แขวนไว้ที่หน้าบ้านเพื่อเป็นการป้องกันผีปอบ
พี่ดูหน้าออกไหมว่าเป็นผีปอบหรือเปล่า
นี่ค่ะแก้เคล็ดนะคะ นี่คือว่านไฟว่านไฟก็มีผ้ายันก็มาหนามพุทราก็มี โอ้คนเขาก็เชื่อเรื่องนี้นะ
น้ำต้นหมากก็มานะคะแขวนไว้เพื่อป้องกันผีปอบนะคะ

กลายเป็นว่าคนในพื้นที่บ้านสงวยเนี่ยนะไม่มีใครกล้าออกจากบ้าน

ทีนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่วัดจำปาศรีหราชนะคะ
ก็คือเป็นวัดในพื้นที่นั่นแหละไปคุยกับผู้เท่าผู้แก่
เขาก็ตอนที่ลงพื้นที่เขามีการจับกลุ่มคุยกันเรื่องนี้พอดีเลยนะคะ
พระลูกวัดที่วัดนี้บอกว่าเรื่องผีปอบเนี่ยเป็นความเชื่อของชาวบ้าน
แต่ว่าเรื่องของคนตายห้าคนต้องแยกนะ
คือตอนที่ตายห้าคนตายจริงไหมตายจริงในหมู่บ้านนี้ไหมใช่
แต่ตายทิ้งช่วงห่างกันไม่ใช่ว่าตายทีเดียวห้าคน
แล้วแต่ละคนที่ตายเพราะมีโรคประจำตัว
ที่วัดแห่งนี้พระลูกวัดบอกว่าไม่เคยเจอนะคะเรื่องของผีปงผีปอบต่าง
อีกคนหนึ่งที่เราไปคุยด้วยก็คือคุณสุวิชัย
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดบอกว่าคนที่เอาภาพนี้
ภาพนี้ที่เราเห็นเนี่ยไปโพสต์เนี่ยก็ถือว่าเป็นต่างความเชื่อต่างความคิด
เขาเชื่อแบบนั้นเขาคิดแบบนั้นเราก็ห้ามไม่ได้
แต่ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าที่หมู่บ้านตรงนี้มีสารปู่ดำศรีหราช
ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพสัทธา
ปกป้องปกปักคุ้มครองอยู่แล้ว
คือแต่ชาวบ้านถ้าอยากจะสบายใจ
ก็คือลงขันกันทำพิธีไล่ผีปอบก็ทำได้ไม่ห้าม
แต่ยืนยันว่าผู้ใหญ่บอกว่ายืนยันอยู่มาจนถึงขนาดนี้แล้ว
ไม่เคยเจอผีปอบในพื้นที่ของพื้นที่อำเภอชายวาน
นะคะ ครับแต่เขาเชื่อภาคอีสานเขาก็เชื่อเรื่องผีปอบจริงๆ